ว่าหลายท่านที่เคยไปไหว้พระทำบุญตามที่ต่าง

จะเคยเจอบุคคลลักษณะแบบนี้
ดอกไม้ไหมดอกไม้ไม่แจกฟรี

กลุ่มนี้ก็ไปทำกับเด็กนักเรียนเขาไปทัศนศึกษากันคุณผู้ชม
แม่ค้าก็บอกว่าเอาดอกไม้วัดแจกฟรีจ้า

ทำหน้าไม่พอใจใช่ไหมคะ

นักเรียนทุกคนเจอหมดเลยค่ะ

แล้วก็บอกว่าของวัดแจก

ไม่เคยไปเนอะไปวัดพระธาตุพนม

ใส่มือมาเอายี่สิบบาทจ่ายมาด้วยเด้อ

ถามลูกศิษย์ตัวเองว่าไปเจออะไรมา

ใส่มือเลยจ้าหนูนึกว่าแจก

เอาจังเอาตังค์มาก่อนยี่สิบบาทอะไรแบบนี้

คุณครูอัดคลิปนี้แล้วเอามาโพสต์
มองว่าไม่สมควรจะหากินกับคนอื่นแบบนี้

แล้วก็วิงวอนไปยังคณะกรรมการวัดพระธาตุพนม

ศาสนาไปตรวจสอบเรื่องของผลประโยชน์แอบแฝงหน่อย
ทำไมปล่อยให้มีกลุ่มคนมาหากินแบบนี้

เน็ตเข้าไปแสดงความเห็นจำนวนมาก
ส่วนใหญ่บอกว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ครั้งแรก

ดูแลจริงจังหน่อยทำไมวัดถึงปล่อยแบบนี้

มีแบบนี้ไม่ใช่เรื่องยัดเยียดแค่ซื้อดอกไม้
เพราะบางส่วนเนี่ยมีการไปเก็บค่าจอดรถด้วยเหมือนกันทั้ง
ทั้งที่เป็นที่สาธารณะนะฮะอ้าวช่วยกันตรวจสอบอย่าปล่อยให้หากินแบบนี้นะครับ